พาไปที่วัดนี้เลยค่ะวัดจุลามณีค่ะ
ต้องบอกว่าวัดนี้ปังมากนะคะแล้วเมื่อวานเนี่ยค่ะ
สามลูกทุ่งสาวใจบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ลาล่าคุณธัญญา
รวมไปถึงพี่แคนดี้ค่ะฝ่าสายฝนไปเลย
ไปดึกคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นนะคะ
สการะทาเวสุวรรณคุณผู้ชมที่นี่พูดไปขนลุกสู้
ใครไปขออะไรได้หมดคุณผู้ชมแล้วบอกแบบนี้เลยนะคะ
บรรยากาศยิ่งดึกคนยิ่งไปขอกันเยอะมาก
เมื่อวานเหมือนเป็นเริกดีคุณผู้ชมนะคะซึ่งหลังจากที่พวกเธอได้ไหว้บูชาเสร็จปุ๊บปั๊บ
ช่วงเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงค่ะ ยังไงจ๊ะ
จับลูกปิงปองเสี่ยงโชคมามีสองรอบ
รอบแรกเนี่ยคือเป็นสองท่านจับไปนะคะ
แล้วก็อีกรอบนึงนะคะมีอาจารย์มาจับด้วยค่ะ
รอบแรกนะคะได้เลขหกเจ็ดค่ะ นี่
ที่สองที่มีสามท่านได้เลขหกเจ็ดเก้าค่ะเนี่ย
ดูตามภาพนะคุณผู้ชมและไม่น่าเชื่อค่ะ
เลขทูปมีการจุดด้วยค่ะได้เลข
หกหนึ่งสอง ซึ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะตามที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม

สิ่งที่รวมกันจะเป็นตัวเลขที่ออกมาแบบ

สิ่งที่ปากพูดกับสิ่งที่ทูบออกมา

อย่าไปเรียกว่าเป็นการงมงายหรืออะไร

มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างไรนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้บุญไปแล้ว

เอาละค่ะก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ